ตากรรมของวัยรุ่นชายคนหนึ่งต้องบอกว่าแม่อันนี้เขาเรียกว่าซวยสองต่อได้หรือเปล่า
ก็ไม่รู้หนึ่งก็คือจะไปหาเพื่อนที่บ้านเพื่อน
สาธรณ์กรุงเทพถูกทำร้ายนะฮะถูกทำร้ายแบบทำร้ายผิดคน
หลังจากนั้นมีเรื่องตามมาต่ออีกแต่ว่าดูเหตุการณ์แรกที่เกิดขึ้นก่อนนะครับ
เข้าบ้านเลย ไอ้ใครวิ่งหนี
หรือ

คนที่เข้ามาทำร้ายเนี่ยถือมีดมาด้วยเห็นไหม ค่ะ
นะบอกว่ามึงใช่ไหมที่มีเรื่องกับนบเนี่ยฮะ
คือน้องที่ถูกทำร้ายเขาบอกว่าไม่ใช่ไม่รู้จักนบด้วย
จนกระทั่งมีเพื่อนของคนที่ถือมีดคนนี้ขี่จักรยานยนต์ตามมา
แล้วก็แยกย้ายกันไปเอาเป็นว่าถูกทำร้ายไปนะฮะ
ฟรีลักษณะถูกทำร้ายผิดคน
นี่ฮะเนี่ยคนที่มาที่หลังเนี่ยตัวท้วมหน่อยเนี่ย
แล้วก็แยกเพื่อนดึงเพื่อนกลับไปนะครับ
หลังจากนั้นก็จะเป็นภาพที่วัยรุ่นชายที่ถูกทำร้ายเนี่ย
ก็สะบักสบอมอยู่ข้างกำแพงบ้านหลังนี้
ทีนี้ปัญหามันมีตามมาต่อเนี่ย
ทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปนะครับทุกผู้ชมครับ
คือที่บ้านหลังนี้เนี่ยตรงนี้แถวเป็นกำแพงบ้านนะนะ
ในซอยเจริญราชสองแยกหนึ่งเขตสาธรณ์เนี่ย

โทรศัพท์ไปคุยด้วยนะครับไปถามว่าเออมันเกิดอะไรยังไงขึ้น
เพราะเหตุการณ์มันเกิดขึ้นตรงนี้เลยกำแพงบ้านตรงนี้เลยนะครับ
เจ้าของบ้านบอกว่าเห็นภาพจากกล้องวงจรปิดที่กำแพงบ้านแล้ว
วัยรุ่นที่ถูกทำร้ายเนี่ยเป็นเพื่อนของหลานชาย
แต่ว่าจะนบไหนอะไรยังไงนะเจ้าของบ้านบอกผมก็ไม่รู้นะ
แต่หลานชายเนี่ยชอบพาเพื่อนเนี่ยมาที่บ้านเป็นประจำ
มากันทีนึงเนี่ยมากันหลายคนด้วยส่งเสียงดังอยู่จนดึกจนดื่น
ส่วนประเด็นที่ว่าวัยรุ่นที่บาดเจ็บมีเรื่องกับใคร
ยังไงถึงถูกทำร้ายเนี่ยตรงนี้ไม่ทราบจริง
คือปกติเขาเคยเข้าออกบ้านเราไหมครับ

เขามาอาศัยเลยครับมาอาศัยเลยหลาน คนหลานเป็นคนชวนเขามาอยู่ อ๋อ อืม

ประจำทำกันเป็นประจำแต่ว่า ก็
ที่ผ่านมาผมก็ดุอะไรไปบ้างก็ไม่ยอมฟัง
เขาโดนใครฟันหรือโจทย์ใครนี่ผมไม่สนใจ
ผมสนใจแค่ว่าผมล็อกบ้านแล้วมาปีนเข้าบ้านผม
ผมถึงไปแจ้งความ เรื่องการปีนเข้าบ้านครับ อืม อื
ที่แรกผมนึกว่าเป็นลูกหลานบ้านเรา
ไม่ใช่ครับเป็นเพื่อนหลานครับ
คือน้องคนนี้ผู้ชายคนนี้นี่แล้วดูภาพนี้ต่อเนี่ยนะฮะ
คือน้องน้องผู้ชายคนนี้ถูกทำร้ายไปแล้วนะ

แต่เจ้าของบ้านที่เราคุยด้วยเมื่อสักครู่บอกว่า
เอาภาพจากกล้องวงจรปิดนี้ไปแจ้งความนะฮะ
แจ้งความฐานเด็กผู้ชายคนนี้บุกรุกบ้าน

เพราะว่าเวลาหลานชายชอบชวนเพื่อนมาบ้านเนี่ย

ถูกทำร้ายเสร็จอะไรเสร็จหรือไงไม่รู้

ปีนเข้าบ้านเขาก็เลยไปแจ้งความเลยนะฮะทุกผู้ชมครับ
ส่วนเรื่องคดีความทำร้ายร่างกายอะไรพวกนี้เนี่ย

ว่าเขาจะไปแจ้งความกับตำรวจเพื่อตามหาตัวคนที่ทำร้ายเขาไหม
แต่เจ้าของบ้านบอกในส่วนของเจ้าของบ้าน

โดนข้อหาบุกรุกในยามวิกาลอีก